โปรดติดตามตอนต่อไป
โซโล่ค่ะ โซโล่ต่อค่ะ โซโล่ คุณ รัชพรคุณทัศนัยครับเช้าๆแบบนี้นะครับ ตื่นกันหรือยัง โอเคอะไรครับ ยาดมไหมฮะ สวัสดี
ปลุกอารมณ์ตื่น ยาม เช้า โอ้โห ชอบ ชอบ ชอบมากเลยอะ
กันทันทีเลยครับเหงื่อเริ่มออกทันทีนะครับคือแบบว่าโซโล่มาเต็มมากเลยค่ะ
คืออารมณ์แบบนี้นะครับคิดถึงพิเศษ แล้วก็ลีลาของเมื่อสักครู่
เห็นทั้งหนอนเห็นทั้งตัวจิ้งหลีด คืออะไรเห็นหนอนเห็นจิ้งหรีด
แล้วคิดถึงพี่เสกคืออะไรพี่ทิศเป้ เพราะว่าพี่ก็เลยมีโชว์ลีลาของอารมณ์แบบนี้ฮะ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ อารมณ์
เช้าๆแบบนี้เช่นกัน เมื่อกี้จิ้งหรีดไปแล้วหนอนไปแล้วครับ
เจอน้องหมาลุยไปเลยครับ
อ้าวเพลงมาผมจะทานข้าวแล้วครับ
แหมมีดนตรีในหัวใจแท้เวลากินก็ต้องโชว์ลีลากับเขาหน่อย

เจ้านายมาแล้วเจ้านายมาแล้วเราเลื้อยเข้าไปหาเจ้านายดีกว่า
เอาอาหารมาแล้วหิวหิวหิวเลื้อยเข้าไป

แอปเปิ้ลสามารถนำมาปอกกินโดยไม่ต้องปอกเปลือก
แต่ศาสตร์ของการกินอยากให้อร่อยต้องแต่งตกแต่ง
อยากทำรูปหงอยากสร้างรูปอะไร ได้เลยครับ
เพราะฝีมือเชฟที่สร้างสรรค์สวยงามน่ากินจริง
เป็นไก่ก็ต้องขันส่วนพวกผมเป็นไก่อีกกลุ่ม
ที่จะพร้อมชนพร้อมสู้เจ้านายหาวิธีการฝึก
ฝึกนักเพื่อจะชนะในสังเวียนไก่ชน แม่แม่แม่แม่
นักมวยฝึกอย่างไรไก่ชนก็ฝึกอย่างนั้น
ยอดเยี่ยมจริงๆไอเดียคนฝึกไก่ ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ